สปอร์ตในโลก

32 I'm your host เบียร์สุวรรณิชสุขาวณิช
ถ่ายท่าสดจากแม็กซ์จากแม็กซ์จากแม็กซ์จากแม็กซ์
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับ
แฟนมวยทั่วประเทศและแฟนมวยทั่วทุกมุมโลก
ที่รับชมกันทางระบบออนไลน์สตรีมมิ่งครับ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สุดยอดกีฬาการต่อสู้ระดับโลก

และขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ราย

ขอเป็นตัวแทนนะครับกราบสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับ
ขอให้เล่นน้ำกันอย่างมีสติเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับ
ขับรถเมาไม่ขับและที่สำคัญนะ กลับบ้านปลอดภัยแน่นอน
อาทิตย์นี้เราไม่มีพักครับ เราถ่ายทอดสดกันเป็นประจำเช่นเค

พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
เรามีนักชกตัวแทนจากจังหวัดอำนาจเจริญ จะมาปะทะกับตัวแทนจากจังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้มันสะใจแน่นอน
และเช่นเคย ด้านในสนามของเรามีประหลอดวัดอุณหภูมิความเดือดอยู่
ถ้าขึ้นไปถึง เก้าสิบ องศานักชกคนไหนซัดกันถึง เก้าสิบ องศา
ถ้าขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา โอ้โห มีสิทธิ์ลุ้นรางวัล
ถ้าสุดๆกันไปเลยถึงจุดพีคหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา

เราไปชมสถิตินักชกในรายการวันนี้เลยครับ Ladies and gentlemen, let's check out our fighters record for today program. In the first fight.
อันนี้คู่แรกนะครับผู้พันเสือเจอกับคมเพชร
Takes on เพชรชิงชัยน้องรักยิม from Thailand.
And for our ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม Champions Challenge.
Fight ยุทธพรสุทนทนายความ
Takes on ยอดดอยแก้วสำริด
เอาละครับตอนนี้นักชกของเราก็พร้อมมาอยู่ด้านหลังเวทีแล้ว
ขอเสียงเชียร์ดังๆให้กับนักชกในรายการวันนี้เลยครับ
ในคู่แรกครับนักชกในมุมน้ำเงินครับ

ผู้พันเสือเซียนฟอร์รังสิต

คมเพชรเล็กสิทธิ์กำนันประเสริฐ
อันนี้คู่แรกของรายการ
และในคู่ที่สองครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
ยอดเด็ดเพชรจินดา

ในพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมยอดเดชเพชรจินดา

สยามเพชรนภาชัย
รัสเชียร์รัสเชียร์รัสเชียร์คาลิลอฟทาร์เกอร์
นักชกจากรัสเซียครับคาริลอฟทาเกอร์
And his opponent in the red corner, a Thai warrior เจริญลาภ ศิษย์นายกสมบัติ.
ในคู่ที่สามครับเจริญลาภสิทธินายกสมบัติเจอกับคาริลอฟทาเกอร์
อันนี้นักชกจากจังหวัดตราดนะครับ แฟนมวยรู้จักกันดี

และมาถึงคู่ชิงเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมในวันนี้ครับ
ยุทธพร สุทนทนายความ
ในคู่ชิงเข็มขัดวันนี้ยุทธพรสุทนทนายความ
นักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญ
And his opponent from เชียงใหม่ ยอดดอย แก้วสำริด
นักชกจากจังหวัดเชียงใหม่ครับยอดดอยแก้วสำเร็จ
วันนี้จะมาชิงกับยุทธพรสุทนทนายความ
และตอนนี้ครับไปพบกับเข็มขัดประจำรายการในวันนี้

คุณเหมือนคิดแสนสุข
นี่แหละครับเข็มขัดพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
กำมือของเราคือชัมเปญชัลเล็งส์ที่มีชีวิตจาก๕๑กิโลกรัม
ท่านผู้ชมกลับมาที่ Hero Champion Challenge
ตอนนี้ไปกันที่ศึกแรกของเรา

กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการ The Hero Champions Challenge ครับ และตอนนี้มาถึงคู่แรกของรายการในวันนี้ พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out the blue corner, representing นครราชสีมา twenty-six years of age, training at C N four Rangsit Gym. He holds a record of seventy-four fight with fifty-three victories. Ladies and gentlemen.

ประเสริฐ ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้า

ถ่ายทอดสดความมันอย่างนี้ฝากแฟนรายการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยครับ
หรือว่าวันสงกรานของพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับ
ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็เดินทางกลับต่างจังหวัด
หรือว่ากลับสู่ ภูมิภาคภูมิภาคบ้านเกิดของตัวเองนะครับ

เมาไม่ขับนี่คือสิ่งสำคัญครับ

เอาละครับแล้ววันนี้ครับเช่นเคยครับ
หลายคนก็กำลังนั่งรอเชียร์มวยครับ

โดยเฉพาะคู่เอกนำรายการเป็นการชิงเข็มขัดแชมป์ที่ว่างอยู่
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ระหว่างทางด้านยอดดอยแก้วสำลิดครับกะเหลี่ยงพันดุจากจังหวัดเชียงใหม่
จะเจอกับยุทธพรสุนทรทนายความจากอำนาจเจริญ

เพชรชิงชัยน้องรักยิมครับอายมทูตปากแดงจากจังหวัดตราด
จะเจอกับวันสงกรานกพันคุดจากนครราชศรีมา
เหมือนเอาใจเลยครับเทศกาลสงการ
ก็จัดนักมวยที่ชื่อวันสงการขึ้นชกครับ
แล้วคู่ที่สามครับคู่ค้ำของรายการครับ

จะปะทะกับคารีลอฟทาเกอร์จากรัสเซีย
นักชกจากรัสเซียรายนี้สถิติไร้พ่ายที่สำคัญห้าไฟต์หลังชนะน็อกรวดทั้งห้าไฟต์และคู่ที่สองครับสยามเพชรนภาชัยจากจันทบุรีครับจะเปิดศึกกับยอดเด็ดเพชรจินดาจากนครราชสีมาและบนเวที มุมแดงครับคมเพชรเล็กศิษย์กำนันประเสริฐจะเจอกับผู้พันเสือเซียนฟาลังสิต
ต้องบอกว่าวันนี้นครราชสีมาหรือว่าโคราช

รายทั้งผู้พันเสือยอดเด็ดรวมไปถึงวันสงกรานต์ครับ

คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับคมเพชรเล็กศิษย์กำนันประเสริฐนั้น
วันนี้ต้องบอกว่ากำนันประเสริฐเชยพุทธานั้นไม่ได้มาแล้วครับ
ติดงาน ทำบุญให้กับคุณพ่อครับ
แล้วก็พบปะกับ พี่น้องประชาชนก็เลยได้ผู้ใหญ่แสงโคราชนะครับ
ขึ้นไปถอดมงคลให้กับคมเพชรเล็ก
นครราชสีมาวัย ยี่สิบหก ปี สังกัดค่ายมวยเซียนฟานลังสิตครับ
วันนี้จะมาเจอกับทางด้านคมเพชรเล็กศิษย์กำนันประเสริฐ
นักชกจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับนายจักริดเจริญลำครับ
วัย ยี่สิบ ปีนักชกรุ่นน้องครับ
ฟอร์มหลังครับชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง
เสมอหนึ่งเป็นรองแชมป์นะครับมวยรอบ

วันนั้นแพ้ให้กับรุ่งวิทยาสิงห์นวะอาวุธ
เปิดหัวคู่แรกในพิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
แล้วต้องบอกว่ารูปร่างสรีระใกล้เคียงกันเลยครับ

อ่า มาแล้วครับ

แต่ยังคืนไม่ถนัดครับคมเพชรเล็ก
ต้องบอกว่าเก่าครับประสบการณ์ดีครับ

พยายามจะล็อกในตั้งแขนสู้
โอ้โหดูครับผู้พันเสือเสียบด้วยซ้าย
เครื่องบินเล็กพยายามจะขวางหน้าไว้
คมเพชรเล็กนั้นต้องบอกว่าเป็นมวยเข่าอาชีพเลยครับ
ปกติแล้วจะเจอกับมวยที่ ได้เปรียบรูปร่างตลอด
แต่วันนี้เจอกับผู้พันเสือนี่ปาดหัวตัวเท่าเลยครับ
เป็นมวยสรีระดีทั้งคู่เด้งด้วยซ้ายแล้วฟันด้วยศอกขวาครับ

ฝ่ายน้ำเงินได้เก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วครับ

พยายามจะทิ้งด้วยหมัดโอ้ยเติมด้วยศอกขวาแล้วครับ
พยายามจะเร่งออกอาวุธทันทีครับผู้พันเสือ

เป็นมวยต้องบอกว่านิ่งครับ

สร้างจังหวะกับตัวเองได้ดีครับผู้พันเสือ
ครับซ้ายหน้าไม่โดนครับ

แล้วครับจับในขวางหน้า
จะแทงไม่ได้ครับเจอผลักออกมา
วางด้วยแข้งขวายัดเข้าไปครับ
อยู่ที่จังหวะของใครดีกว่ากันแล้วครับ

แล้วฮุกขวาครับตบเข้าไป

แล้วกดคออยู่แต่ตีกันไม่ถนัดครับ

โยกมาถีบด้วยซ้ายครับคมเพชรเล็ก

โอ้โหจังหวะปักศอกของคมเพชรเล็ก

แต่ผู้พันเสือนั้นสายตายังดีอยู่

แต่ทางด้านผู้พันเสือนี่มีศอกกับหมัดครับ

โอ้โหคืนด้วยการเด้งตีครับ
แล้วขวางหน้าฟันเลยครับผู้พันเสือ

ทางด้านผู้พันเสือนักชกรุ่นพี่ครับ

กับทางด้านคมเพชรเล็กในวัย ยี่สิบ ปี

ดูครับกล้าฟันจริงครับ
แทกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา

ดึง มีศอกซ้ายศอกขวามาเติมตลอดเลยครับ

ครับเกมน่าจะสนุกขึ้นแล้วครับนี่ครับ
ทีมงานทั้งสองฝั่งสั่งเปิดเกมครับ
วงในคว้าได้ขวางหน้าแทงเลยครับผู้พันเสือ
โอ้โหพยายามจะแทงถึงยอดหน้าแล้วครับผู้พันเสือแล้วมีศอกขวา
สลับเสียบด้วยซ้ายเลยครับคมเพชรเล็กเจอเข่าซ้ายสวน

อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับว่าใครจะแข็งแรงใครจะมั่นคงกว่ากัน
ผู้พันเสือเติมด้วยแข้งขวาจังหวะขวางหน้าของคมเพชรเล็ก
โอ้โหนี่ครับปักด้วยศอกเอาเลยครับ

จิ้มลำตัวผู้พันเสือคว้าใน
กดเอาไว้ครับเสียบด้วยเขาขวา
คีบได้แทงสวนคืนเข้ามาครับคมเพชรเล็ก

ขวางหน้าบ้างครับทางด้านคมเพชรเล็ก เข็นแทง
ยัดกระซวกเอาคืน อือหือ
ละครับเป็นเกมที่สนุกแล้วครับ
คมเพชรเล็กพยายามจะสลับและเสียบ เจอเข่าซ้ายของผู้พันเสือ
แล้วพยายามตั้งกำแพงคาโอ้แกตีทั้งที่มีกำแพงเลยครับ
ผู้พันเสือพยายามจะกระชากหาเหลี่ยมมาตีครับ

วงในกดและแทงฟันด้วยศอกอีกที
จังหวะไล่แขนครับดูว่าชิงจังหวะฟันศอกเลยครับผู้พันเสือ

คมเพชรเล็กพยายามจะบดพยายามจะเบียดเลยครับ
จุกจิกจริงครับอาวุธมวยของทั้งคู่ครับ
ออกได้ทุกรูป
เดินมากระโดดต่อยอีกครั้งวางด้วยแข้งสวนคืนเกี่ยวแล้วโอ้ย

โอ้โหเจอบวกศอกได้เลือดเลยครับผู้พันเสือ

มาเลยครับฟันเขาอยู่ดีครับได้เลือดซะแล้วครับผู้พันเสือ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
ขวาพยายามจะเอาคืนแล้วครับผู้พันเสือ อ่าก็เป็นเล็กทิ้งด้วยหมัดขวาเจอศอกขวาสวนกระโดดเข่าลอยใส่เลยครับ แล้วกดคอลงมา เอาละครับ
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นแผลที่เห็งหรือเปล่าแล้วครับ
เพราะทางฝั่งของคมเพชรเล็กนั้นประเภทแพ้เลือดครับ

วางด้วยแข้งขวามาก่อนครับแล้วปักเข้าให้ครับ

ทิ้งด้วยมัดขวาแล้วเจอศอกขวาสวน

เจอศอกเป๋ไปเหมือนกันครับคมเพชรเล็ก เอาละครับ ได้เรื่องซะแล้วครับแบบนี้เงินรางวัลจะแตกหรือเปล่าครับมา
ยังเหลือเวลาอีกสามนาที เกี่ยวเข้ามา ไม่สนเลยครับผู้พันเสือพยายามจะท้าดวลชวนแรกเสียบด้วยเข่าขวาและพยายามตั้งกำแพงคาเออ
เล็ก ทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าซ้ายสวนเอาละครับพยายามจะลัดล่างแม่สปีดการออกอาวุธนั้นอยู่
ผู้พันเสือเลยครับ เร่งแล้วครับเร่งแล้วครับ แม่ คนอื่นเขาสาดน้ำกันอยู่ด้านนอกครับ

ขวางหน้าไว้ไล่แขนผู้พันเสือกระชากมา

เผลอไม่ได้แล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
ผู้พันเสือพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาเหมือนกัน

แล้วกระโดดเข่าขวาใส่ล็อกใน
มาเลยครับพยายามจะล็อกล่างตีครับ
พยายามจะขวางหน้าไว้ครับคมเพชรเล็ก

ปักหลักขวาในอีกครั้ง

โอ้โหเอาเลยครับศอกขวาของผู้พันเสืออีกที
สายตาแกยังดีอยู่ครับ
ขยับเข้ามากระแทกหมัดเย็บซ้าย
เจอถีบมา เสียบด้วยเขาขวา
เสียบซ้ายพยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วครับผู้พันเสือ
ต้องบอกว่าภาวะพวงเรื่อง บริเวณแผลแตกของตัวเองอยู่ครับ
กระโดดต่อยโอ้โหโดนหมัดอีก แล้ว โอ้โห
ลูกกระโดดต่อยนี่เป็นลูกเก่งของคมเพชรเล็กเลยครับ
เอาละครับในช่วงปลายยกครับวันเสือทิ้งด้วยหมัด
ปักหลักแรกเลยครับคนละดอกคนละที
กระโดดโอ้ยพยายามจะลือสีบทยาครับคมเพชรเล็ก
เป็นฝ่ายเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับ ผู้พันเสือ
กระโดดเขาลอยใส่ดื้อเลยครับคมเพชรเล็ก
โยกเข้าไปทีบ แม่ตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีโอ้ยศอกกลับครับ
โอ้โหเป็นช็อตที่สวยงามจริงๆครับ ปิดเกมเลยครับ
มาอีกประมาณไม่กี่วินาทีครับ โอ้ประมาณสามสิบวินาทีจะหมดเวลาครับ
โอ้โหประมาทไปนิดเลยครับทางด้านผู้พันเสือ
นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย เสน่ห์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทยอยู่ตรงนี้ครับ
มาแผ่วครับพอแผ่วนี่ดูครับทางด้านคมเพชรเล็กทำอะไรก็ดูดีครับ
โอ้โหกระโดดต่อยครับและกระโดดยัดเข้ามา
คนเหนื่อยนี่เห็นก็เห็นครับแต่หลบไม่ทันแล้วนี่โอ้ โอ้ย
กามแทบเคลื่อนครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับดอกนี้สมบูรณ์แบบเลยครับดูครับ
ปากนี่เบี้ยวไปตามแรงเลยครับนี่ครับ โอ้โหหลับเลยครับ
จังครับเต็มช็อตสวยประจำสัปดาห์ครับ
เปิดหัวคู่แรกครับต้องบอกว่ามันแล้วก็มีช็อตไฮไลท์สำคัญครับ
แต่ตอนนี้ไปลุ้นรางวัลกันบนเวทีก่อนครับ
นักชกทั้งคู่นะครับได้ประหลอดความเดือดไปถึง เก้าสิบ องศา

คมเพชรเล็ก ศิษย์กำนันประเสริฐ
ไปกันต่อกับการต่อไปใน๕๗กิโลกรัม
Kilogram Weight Division คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การ

The Hero Champions Challenge และ
ตอนนี้มาถึงมวยคู่ที่สองของรายการพิกัดน้ำหนัก

นำ

สวัสดีครับทุกคน
ชาเลนจ์
ไทยวอเรียร์ต่อสู้จากบลูคอร์เนอร์
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
ไม้มวยไทยที่ต้องบอกว่าเป็นเสน่ห์ของกีฬามวยไทย
นั่นก็คือศอกกลับฮิลันม้วนแผ่นดินครับ
สมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามที่สุด
เท่าที่เคยเห็นมานะครับเอาละครับ
คู่ที่สองของรายการสยามเพชรนภาชัยครับ
จะเจอกับยอดเด็ดเพชรจินดาในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม
เอาละครับทางด้านยอดเด็ดเพชรจินดาครับ
นายศิรศักดิ์เจริญผลครับ
จากอำเภอปากช่องครับจังหวัดนครราชศรีมา
ปัจจุบันวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
สามฟอร์มหลังแพ้สองชนะหนึ่งครับ
จากค่ายมวยเพชรจินดา
โดยพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ
ส่วนทางด้านสยามเพชรนภาชัย

นายอวิเรศมิตรแท้จากอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

ล่าสุดเพิ่งมาชนะน็อกรุ่งแสนชัยชรัตนชัย
จากค่ายมวยกลางแกลงสปอร์ตคลับครับ
ต้องบอกว่าไฟล์ที่ผ่านมาก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่สวยงามของทางด้าน
สยามแหละครับกระโดดเตะครับเหมือนเตะตะก้อเลยครับ
ซัดเข้าเต็มคางของทางด้านรุ่งแสนชัย
ต้องบอกว่ากระโดดวอลเล่เลยครับ
ยังกับเตะฟุตบอลเตะตะกร่อครับ
เต็มเต็มกระโดงคางของรุ่งแสนชัย
ต้องบอกว่าพลิกล็อกเหลือเชื่อเลยครับในวันนั้น
เอาละครับ มาดูคู่นี้กันบ้างครับ
นครราชสีมาในมุมน้ำเงินกับจันทบุรีครับในมุมแดง
ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านยอดเด็ด
นั่นก็คือพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดาครับ
จากศูนย์สงครามพิเศษลพบุรี
ซึ่งนักชกทั้งหมดของค่ายมวยเพชรจินดาครับ
ฟิตซ้อมอยู่ที่ศูนย์สงครามพิเศษลพบุรีครับ
เรื่องความแข็งแกร่งนั้นการันตีได้แหละครับค่ายมวยเพชรจินดา
ถ้ามวยแข็งแรงแข็งแกร่ง แพ้ชนะนั้นเป็นเกมกีฬา
เกือบทุกคนแล้วครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
นั่น เพราะ ที่เหลือก็ยังมีเด็กรุ่นเล็กๆครับที่รอวันเจริญเติบโต
นั่นเพราะทางเสศักดาพันเอกพิเศษศักดาเพชรจินดานั้นไม่ได้เล่นการพนันครับ
แล้วต้องบอกว่าสร้างมวยที่เป็นแชมป์ที่นี่มาแล้วถึงสองรายครับ ทั้ง ไผ่ตันแล้วก็เก้าเหรียญทอง อือหือ
โอ้โหแล้วยังมีอีกเยอะแยะแหละครับเพชรจินดา
คอยดูผลิตผล คนรุ่นใหม่นะครับ
เยาวชนที่อยู่ภายใต้สีเสื้อของเพชรจินดา

สยามพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายหน้า
โอ้ซ้ายหน้าของยอดเด็ดนั้นไม่ธรรมดาแล้วครับ

หมัดแล้วดึงแล้วแทงเลยครับวงใน ไหนขวางแล้วตี วันนี้ต่อยในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมอดีตนั้นยอดเด็ดเคยทำพิกัดขึ้นไปปกติแล้วจะต่อยอยู่ประมาณ
ห้าสิบสี่ แล้วก็ขึ้นมา ห้าสิบหก ปัจจุบันนั้นต่อย ห้าสิบเจ็ด แล้วเคยปล่อยเวทขึ้นไปต่อย ห้าสิบแปด กับมาติยอชูเก

ดูครับรูปร่างดีครับเด็กคนนี้ โอ้โหพยายามจะปักศอกสวนครับสยาม
ยอดเดชเล่นงานฐานล่างก่อนสยามพยายามจะเบียดเข้ามาเจอถีบ
โอ้คึกคักเหลือเกินครับทั้งคู่ดูครับออกอาวุธกันสมศักดิ์ศรีจริงๆ
โอ้ แม่โดนศอกซ้ายครับ โอ้โหยุติเลยครับ ศอกขวา โอ้โห
เหลือเชื่อครับ แม่บวกศอกครับขวากับซ้ายครับ
แม่หลวมเข้ามาครับทางด้านยอดเด็ดครับ
จังหวะแรกกันครับแล้วเป็นทางด้าน สยามเลยครับที่ต้องบอกว่า
จังหวะดีกว่าครับ กลายเป็นของแสลงของยอดเด็ดเลยครับศอก
เมื่อครั้งที่แล้วก็ไปพลาดโดนศอกของทางด้านเคอาทิตย์ ไอ เอ ที ครับ
เดี๋ยวดูครับจังหวะบวกอย่างไรครับ กระแทกด้วยซ้ายวัดระยะมาก่อน
วางด้วยแข้งขวาเอาคืนครับยอดเดช นี่ครับหมัดขวาแล้วแทงเลยครับโอ้ย
ต้องบอกว่าเป็นเกมที่คู่ขี้สูสีเลยครับแต่หมัดมวยเลยครับประมาทกันไม่ได้ครับ
เดี๋ยวดูช็อตที่ต้องบอกว่า ล่วงลงไปโอ้ย ดูอีกมุมครับ มาครับ
อีกมุมหนึ่งครับ โดนศอกขวาตรงบริเวณท้ายทอยเลยครับ

นะครับเอาละครับไม่เป็นไรครับไปบนเวทีก่อนครับ

A winner by way of technical knockout, Red Corner สยามเพชรนภาชัย คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่ง
นักชกชาวรัสเซีย Alright, ladies and
ท่านผู้ชมเราจะกลับมาในช่วงพักไทยแลนด์จะพบกับรัสเซียนี่คือ The Hero Champions Challenge The Hero Champion Challenge Ladies and gentlemen, welcome back to the Hero Champions Challenge. Now,
ไปกันที่๓ไฟต์วันนี้ไทยแลนด์
เด็กซอนรัสเซีย
คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดรายการ

อีกสามคู่จะถึงคู่ชิงเข็มขัด

พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเก้า กิโลกรัม
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่ายไว้ใจเรา
เจริญลาภ สิทธิ์นายกสมชาติ
เจริญลาภ ศิษย์นายกสมชาติ โอ้สอง

เอาชนะน็อกคู่ชกด้วยศอกแล้วครับ
คู่แรกนั้นฮีลอนม้วนแผ่นดิน

ครับเจริญลาภสิทธินายกสมชาตินะครับ

แนน ทางด้านกิติชัยสรจรินในไฟล์ล่าสุด
แต่ต้องบอกว่าเพิ่งจะมาสะดุดชนะแต้มเท่านั้นครับ โอ้

ไม่ธรรมดานะครับลองจับตาดูดีๆครับ
คาริลอฟทาเกอร์ครับในวัย ยี่สิบสี่ ปี
จากประเทศรัสเซียครับ

จากค่ายมวยสิทธิ์สองพี่น้องครับ

นายวีรชิตแสงมาลีครับ
เป็นชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

ซึ่งวันนี้ลูกพี่ใหญ่มาเองครับ

ต้องบอกว่านี่คือการรวมพลังของชาวโคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คู่แรกนั้น ร่วมกันเชียร์คมเพชรเล็กศิษย์กำนันประเสริฐคู่นี้
ร่วมกันเชียร์เจริญลาภศิษย์นายกสมชาติแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่แสงโคราชหรือว่านายกสมชาติเดชดอนครับ
รูปร่างนั้นเจริญลาภนั้นดูได้ลอยกว่าครับ
แน่นอนครับความเก่ากระดูกประสบการณ์กางเกงสีแดงแน่นอนครับ
อดีตนั้นเคยเจอกับหนุ่มสตึก ชัยโรจน์เซอร์วิสมาแล้วครับเจริญลาภ
ริกรรมคาถาอยู่ครับทางด้านคาริลอฟทาเกอร์ครับ
หมีโหดครับจากรัสเซีย
หน้าตานี่หล่อเหลานะครับท่านผู้ชมครับ

สรีระรูปร่างวันนี้เป็นรองนักชกไทยในเรื่องส่วนสูงแล้วครับ นี่นะครับผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้าน
มุมน้ำเงินนั่นก็คือคุณทิมฟิชเชอร์ครับส่วนมุมแดง นายกสมชาติเดชดอนครับ สองหัวหน้าคณะแล้วครับขึ้นไปทำหน้าที่ถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ทั้งคู่ครับ
ไม่เคยเกรงกลัวอะไรอยู่แล้วครับนักชกจากรัสเซียรายนี้

จะไม่กระพริบตาเลยครับคาริลอฟ ฟันด้วยศอกซ้ายเติมด้วยหมัดต้องระวังครับ
ชุดแล้วก็ศอกของธนาคารีลอฟ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับ
ใช้ศอกกลับดับคู่ต่อสู้มาแล้วครับคาริลอฟ เอาแล้วครับพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายคาริลอฟปักด้วยศอกพยายามจะล็อกใน ต้องรีบคว้ามาเลย
เมื่อคู่นี้เจอศอกเข้าไปครับ มาครับทางด้านเจริญลาภครับเด้งตีด้วยเข่าซ้าย โอ้โหหมัดซ้ายครับ
ไม่กลัวครับคารีลอฟทาเกอร์วางด้วยแข้งขวา
เจริญลาภทิ้งด้วยกำปั้นแล้วเสียบใน
โอ้โห ท้าทายเลยครับคาริลอฟเอาละครับคืนด้วยหมัดชุด
พอโดนนี่แกเอาคืนทันทีเลยครับคารีลอฟ
พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับ
กาลิลอฟสายตาแกดีสวนด้วยศอกขวาเหมือนกัน
ขยับเข้ามาพยายามจะปักด้วยศอกซ้าย
โอ้ยแม่สงกรานเดือดแล้วครับแบบนี้
ศอกซ้ายมีวูบครับแม่แข้งขาอ่อนเลยครับ

พยายามจะเน้นที่ศอกเลยครับ
เจริญลาบขวางไว้
โอ้โหอย่าประมาทครับ แม่ เอาละครับ
เดินลุยเลยครับทางด้านเจริญลาภครับ ไอ้ล้อมวางแม่เตะไปที่พับใน เจริญลาภมาอีกครั้งครับตั้งกำแพงคาวางด้วย
แข้งซ้าย ซ้ายหน้าของคาริดอฟทาเกอร์ครับแต่วันนี้เจอบทพิสูจน์หน้าใหม่ครับ โอ้ยากเลยครับวันนี้

รู้สึกว่าตรงบริเวณ ริมฝีปากของตรงแก้มของคาริลอฟนั้น
พิษศอกซ้ายของเจริญลาภเลยครับ

ตอนมาเลยครับวางไปที่พับใน
พับนอกครับทิ้งด้วยศอกขวาแปดเป็นศอกซ้าย

และเด้งตามหมดยกที่หนึ่งครับ

ต้องบอกว่าต้นนี่ยังยิ้มแย้มแจ่มใส
ต้องบอกว่าแตกครับบริเวณ

ไม่รู้ว่าปากทะลุหรือเปล่าเลยครับทางด้าน

แต่เจอศอกดอกนั้นถึงกับแม่แข้งขาอ่อนครับ
ดูครับแข้งซ้ายของเจริญลาภครับ

แล้วเจอหมัดซ้ายของทางด้านนี่ครับเจริญ
ว่าคาริลอฟดีนะครับ เกี่ยวได้ทิ้งด้วยหมัดขวาเติมหมัดชุดเอา

ล็อกในตีได้ไม่ได้ครับทางด้าน
เจริญลาภต้องแยกออกมาก่อนครับ

อย่าเกี่ยวเชือกครับกรรมการนัทวุฒิสุขาเตือน

เอาละครับพยายามจะตีสู้ครับวงใน

แล้วพยายามจะสวนด้วยศอก
ก็สู้ในได้เลยครับไม่ได้ขี้เลครับ

เฉลอล่าขยับวางด้วยซ้าย

ขยับเข้ามา
พยายามจะสวนด้วยศอก

เติมด้วยหมัดขวาอ้าวแล้วศอกมาแล้วมีศอกกลับครับ

แต่ทางด้านเจริญลาภครับ ประคองตัวดีครับ

งัดด้วยศอกโอ้ดูแกขวางหน้าครับ

แข็งแกร่งครับกระดูกประสบการณ์ล้วน

เจริญลาภล็อกในเสียบด้วยเขาขวา

เจริญลาภมาทิ้งด้วยซ้ายตรง

โอ้โหแล้วดูครับจังหวะคืนด้วยเข่าใน

พยายามจะใส่ลูกเก่าเลยครับ
กาลีลอฟพยายามจะเล่นงานฐานล่าง

แล้วพยายามจะเด้งเข่าสู้
เจริญราชแกกดไว้เลยครับ
พยายามจะคืนครับแต่ดูครับคืนไม่ได้ครับคารีลอฟ
ขยับมาหมัดพยายามจิ้มลำตัวและศอก

และเป็นการบ้านข้อที่ไม่ง่ายครับ
ของนักชกจากรัสเซียครับคาริรอฟทาเกอร์
โอ้วันนี้หน้าตาหล่อๆเลยช่วยอะไรไม่ได้ครับ
เจอวงในของทางด้านเจริญลาภศิษย์นายกสมชาติเข้าไป

ทีมงานของทางด้านคารีลอฟทาเกอร์ครับ

ยกแรกนี้ยกที่สองครับต้นยกเร่งเลยครับ

คว้าวงในขวางหน้าดันแทง
เสียบแลกกันทีต่อทีต้องบอกว่าชัดเจนกว่าครับ

เจอศอกขวา คารีลอฟพยายาม
จะโต้ด้วยแข้ง มี

จะเสริมด้วยศอกเจอแข้งซ้ายจังหวะ

อ่ายังอันตรายครับ
คาริลอฟ โอ้โหซ้ายมา

ซ้ายหน้าเจริญลาภ

จะอาศัยจังหวะความเร็วเลยครับ
ล็อกใน เลือกเอาเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ

เจริญลาภ เอาละครับ

เลลาเบียดเข้ามา
ซ้ายโอ้โหเลือกกับเนื้อเลยครับ

โอ้โหอย่าเพิ่งประมาทไปครับเจริญลาบ
ไพลอฟขยับ

โอ้แล้วเจอศอกซ้ายของเจริญลาภอีกแล้วครับ

ขวางหน้าตีด้วยขวาตีด้วยซ้ายครับเจริญลาภ
เลิศลาภยังคงเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดซ้ายวางแข้งซ้าย

พยายามจะเอาคืนเลยครับคารีลอฟ
โอ้โหศอกครับศอกหน้า
เจริญลาภจะคืนด้วยแข้งเอ้าเจอศอกกลับอีกครั้งครับ

เป็นมวยที่จะประมาทไม่ได้สักวินาทีเดียวเลยครับ

ทิ้งหมัดตัดลำตัวล็อกล่างเทไม่ลงตี
เชือกอีกแล้วครับ ไพล้อพยายามจะเบียดเข้าไป
ปลายยกแรกครับท่านผู้ชมครับ

พยายามจะบี้ในคาร์ลอสเด้งตี

จังหวะล็อกในเสียบด้วยเขาขวาเสียบด้วยเขาขวา
โอ้เจริญลาภถอดมาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย

โอ้ยังครับหลักครั้งยังไม่หมด

กระแทกหมัดยับซ้ายโยกเข้าไป โอ้ยเล่นงานบริเวณลำตัว

สวนด้วยเข่าไพลอฟเบียดเข้ามา ศอกกลับอีกครั้งหันมาเจอศอกซ้ายเอาละครับเจริญลาภหมดยกครับ โอ้โหครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
กับคู่ที่สามของรายการครับ

นี่ครับยกมาทิ้งด้วยหมัดชุดครับ
เจริญลาบง้างมาเจอแข้งขวาสกัดเอาไว้

แต่ดูครับพยายามจะตัดแต่ไปติดเชือกครับ
โอ้โหเอาไม่ลงครับทำให้เสียแรงไปพอสมควร
นี่ครับง้างไว้แห่ซ้ายวางด้วยแข้ง
ไคลอฟสวนด้วยศอกขวาแล้วตี
เด้งตีด้วยเข่าครับเด้งเข้าไป
ล็อกล่างนี่ต้องบอกว่าได้เปรียบด้วยนะครับ
วางด้วยแข้งขวาธนาเจริญลาภฟันไม่ถึงครับ

ต้องบอกว่าเป็นมวยที่แข็งแรงแข็งแกร่งครับ
แต่ตอนนี้ครับวินาทีสำคัญไปฟังคำตัดสินพร้อมกับลุ้นเงินรางวัลกันครับ
เจริญลาภ ศิษย์นายกสมชาติ
จากอำนาจเจริญเจอกับนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่

คือฮีโร่ชัมเปียน

พิกัดน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม

ต่อก
Corner representing นคร
ราชสีมานาย
สร้างการที่กระทะนัก

ขอนแก่น He hold a record of forty-six.
ไฟต์กับ๓๔ชัยชนะ

สงกรานก่อพัน
ครุฑ
แชมเปี้ยนชาเลนจ์
สร้างการที่กระทะนัก

สร้างการที่กระทะนัก

สีมา

ขอนแก่น Let's hear it for วันสง
ครานกพันครุฑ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

ยิมนะครับ วันนี้จะเจอกับ
วันสงกรานต์ก็พันครุฑครับ ตราดกับนคร

ต้องบอกว่าเป็นสถิตินะครับวันนี้นักชกจากนครราชสีมาชกก่อนหน้านี้ไปสองคน
แพ้ทั้งสองคนและเป็นการแพ้น็อกซะด้วย
แต่นี่ก็ไม่ใช่บัญญัติไตรยางอีกแหละครับท่านผู้ชมครับ
ทุกอย่างต้องไปลุ้นกันบนเวทีครับ

เป็นถือว่าเป็นรางร้ายหรือว่าลางไม่ดีเลยครับ
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้สถิตินั้นมีไว้ทำลายครับ วันสงกรานต์กอพันคุดครับ
นายเทพาเหล่าสูงเนินครับจากอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบัน สิบเก้า ปีครับ ถือว่าเป็นจอมน็อกเอาท์เลยครับสำหรับทางด้านเจ้าวันสงกรานต์ใครที่เป็นแฟนมวยจอตู้น่าจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีแหละครับสังกัดค่ายมวยมภูนาในพลคนขอนแก่นครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงต้องบอกว่ารุ่นน้าอายุแก่กว่าถึงยี่สิบปีครับ เพชรชิงชัยน้องรักยิมครับนายสมเกียรติสุจิบาลไอยมทูตปากแดงจากบ่อไร่ครับอืม ฮึ
จังหวัดตราดวัย สามสิบแปด ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร

ชนะสองแพ้หนึ่งจากน้องรักยิม
เป็นแชมป์ นะครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบสอง กิโลกรัม
แล้วหัวหน้าคณะนั้นก็ชื่อน้องรักแล้วครับ
อดีตนักมวยเก่ารุ่นคุณพ่อ
ครับวันนี้เดินทางมาด้วยตัวเองเลยครับ
นี่ครับวันนี้คู่นี้
สไตล์มวยหมัดอาชีพคล้ายกัน
มีโอกาสไม่ครบยกครับ

เพราะทางฝั่งของเจ้ายมทูตปากแดงนั้น
มีหมัดเป็นอาวุธทีเด็ด

คนหนึ่งที่ติดตาเขามาหลายต่อหลายไฟ
ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ติดตามผลงานครับ

และชกสามยกแบบนี้ถูกโฉลก

เจ้าวันสงกรานต์นี่มาประเภทเดียวกับเจ้า
โรเบิร์ตสิงห์นครหลวงหรือว่าโรเบิร์ตจอชัยวัฒน์แล้วครับ
ประเภท ห้า ยกไม่ชอบชอบ สาม ยกครับ
ต้นต้นนั้นจัดแล้วครับ
อันตรายทุกลูกโดยเฉพาะหมัด
แล้ววันนี้ คุณสหมิตรภูวนาไม่มาครับ
ส่งทีมงานมาถอดมงคลให้กับเจ้าวันสงกรานต์
วันนี้จะฉลองวันสงกรานต์สมชื่อตัวเองหรือไม่ครับ
หรือว่าจะเป็นเพชรชิงชัยนะครับที่ได้รับการชูมือ ต้องลุ้นครับ
ยมทูตปากแดงที่ใครหลายๆคนต้องบอกว่าอยากจะชกด้วย
เห็นในวัยเกือบ สี่สิบ แล้วนะครับ แต่ต้องบอกเห็นวัยแบบนี้
แต่รักษาสภาพร่างกายเนื้อตัวตัวเองได้อย่างดีครับ
แต่เพชรพ่อบานไม่รู้โรยแล้วครับ ในอดีตนั้นฉมวกเพชร
ช่อชมวงหรือว่าชมวงเพชร
ที่เป็นเศรษฐีเข็มขัดแชมป์แหละครับ
เคยต่อยมวยจนอายุสามสิบกว่าแล้วครับ
แม่วันนี้วันของเขาก็วันสงกรานต์
ดูครับนี่แหละครับของหนักของแรงทั้งคู่
นะครับ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอีกก็ไม่เคยโดนนับเลยครับ

พยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับเพชรชิงชัย

แต่วันสงกรานนั้นลูกอันตรายของเขาคือฮุกซ้าย
หนักจริงนะครับวันสงกรานต์
โอ้โหนี่ครับจิ้มขวาตัดลำตัว

ประเภทฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรง

มาแล้วครับเสียบด้วยเขาซ้ายครับวันสงกรานต์

เรื่องท้าตีท้าต่อยครับนี่ครับ

นานๆเราจะเห็นเพชรชิงชัยนั้นยกกาดสูงเลยครับ

ไถทิ้งเลยครับ แก้เกมได้ครับทางด้านเพชรชิงชัย ขวาอัดเข้ามาเพชรชิงชัยพยายามจะทุบลำตัว
ดูครับวัย สามสิบแปด ปีครับยังไล่ต้อนรุ่นน้องได้เหมือนยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยครับ
ซ้ายหน้าครับบวกโอ้โห มีเติมมีเสริมตลอดครับเพชรชิงชัย
โอ้ไฟล์ที่แฟนมวยจับตาดูก็คือไฟล์ที่เพชรชิงชัยเจอกับวันมาริโอเลยครับ

แล้วก่อนหน้านั้นก็ยังมีขาวผ่องครับสพลชัยภูมิซัดกันสนุกจริงๆครับที่นี่
เล่นงานฐานล่างวันสงกรานต์รู้เลยครับ
เดี๋ยวก็มากระแทกหมัดแย็บซ้ายพยายามจะทำลายจังหวะของวันสงกรานต์โต้เจอหมัดฮุกซ้ายของวันสงกรานต์เหมือนกันครับ
ต่างฝ่ายต่างเล่นงานฐานล่างครับกึ่งแข้งกึ่งเข่ายัดมาเกี่ยวได้คืนด้วยกำปั้นวางด้วยแข้งขวาอีกทีครับ
เราจับตาดูดีๆนะครับว่าเพชรชิงชัยเวลาแกต่อยเนี่ยแกมีต่อยเบาแล้วก็ต่อยแรงนะครับ
ต่อยเบานั้นทำลายจังหวะโอ้ยแต่วันสงกรานต์นั้นไม่สนเลยครับพยายามจะสวนหนักๆแรงๆ
แต่ตอนนี้ครับหมดยกที่หนึ่งครับกำลังสนุกเลยครับ
มวยก็มันครับช่องก็ดีครับ ดูครับทางด้านชมหน้าของทางด้านเพชรชิงชัยน้องรักยิม
เปิดเกมไล่รุ่นน้องเลยครับดูครับแข้งขวาแลกกันครับ แล้วเอาคืนครับทางด้านวันสงกรานต์
พยายามจะเน้นไปที่ต้นขาซ้ายครับ ใจค้ำเอาไว้
ไม่หนีเลยครับวันสงกรานต์พยายามจะออกมาเน้นที่แข้งขวาเลยครับ
มีซ้ายหน้าสลับตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยแข้งขวา
มาอีกแล้วครับเล่นงานฐานล่างก่อนเลยครับวันสงกรานต์
นี่แหละครับสไตล์เหมือนกันเกือบเดะครับท่านผู้ชม
เจาะยางคว่างกระจกครับ
เพชรชิงชัยเดินง้างไม่ออกถีบเอ้ายกหลอกครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าออกแนวฉลาดเลยครับ
วันสงกรานขยับสลับและเสียบ
เอาโดนบวกครับนี่ครับ
คมกว่าเอ้ามาอีกแล้วครับพยายามจะขวาใน

โอ้โหกระดูกประสบการณ์ไม่ได้กินง่ายๆ
โอ้โห เกมกำลังสนุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
เตะขวาเพลินครับ
โอ้โห นี่เลยครับ

ไอ้ยมทูตปากแดงก็ยังไว้ใจได้อยู่
โอ้โหนี่ครับสลบเหมือบเลยครับเอาครับ

ภาพช้าจังหวะวางแข้งแรกกันครับ
โดนอยู่ครับ โอ้โหดูครับคมกว่าครับ นี่ครับฟันด้วยศอกขวาเกาะในกดลงมา
แทงแล้วงัดด้วยศอกครับ น่าจะเป็นศอกครับจังหวะสุดท้าย
ของธนาเพชรชิงชัย นี่ครับดึงไม่พ้นครับ เวลาได้จังหวะที่แกมา
ซ้าย มองอีกมุมครับนี่ครับฮุกซ้าย เติม
ขวาทิ้งมาอีกทีก็ยังโดนอยู่และขวางหน้า

โอ้โหก่อนที่จะงัดด้วยศอกเติมเข้ามาดูครับดึงไม่พ้นครับ
อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าคู่นี้อาจจบไม่ครบยกครับ
ขวามากดลงมาแทงด้วยเข่าแล้วงัดด้วยศอกขึ้นมาครับ
โอ้ล่วงหลับไปเลยครับหามลงเปรย์เรียบร้อยครับ
แต่ตอนนี้ไปลุ้นรางวัลกันบนเวทีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้มวยเดือดจริงๆ สี่ คู่น็อกไป สาม คู่
เพชรชิงชัย น้องรักยิม
คุณผู้ชมครับห้ามพลาดเลยคู่หน้า
คู่เอกของรายการคู่ชิงเข็มขัดครับ
พิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
หนึ่งนักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญ
จะปะทะกับยอดนักชกจากจังหวัดเชียงใหม่

คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับสุดยอด
กีฬาการต่อสู้ระดับโลก
และตอนนี้ครับมาถึงคู่เอกของรายการ

ศึกชิงเข็มขัดครับพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
วันนี้เรามีหนึ่งนักชกตัวแทนจากจังหวัดอำนาจเจริญ
จะมาชิงเข็มขัดกับหนึ่งนักชกตัวแทนจากจังหวัดเชียงใหม่
เพราะฉะนั้นนะครับแฟนมวยห้ามพลาดเลย

สุทนทนายความ
สังกัดค่ายมวยพอทองบุราณครับ
ส่วนมุมแดงครับต้องบอกว่าแม่เศรษฐีแชมป์เหมือนกันครับ
ทางด้านยอดดอยแก้วสำลิดครับนายชัยวากิจการถาวร
กะเลียงพันดุครับจากอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่วัย ยี่สิบเอ็ด ปี

ฟอร์มหลังที่นี่ครับชนะสองเสมอหนึ่งครับ
จากแก้วสำลิดครับ เป็นแชมป์มวยรอบครับ
ต้องบอกว่าถึง สอง รุ่นครับ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม และก็ ห้าสิบสาม กิโลกรัม
แต่วันนี้จะคว้าอีกหนึ่งเส้นได้หรือไม่ครับโอ้โหต้องบอกว่า

แล้วคนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของยอดดอยนั้นเข้ากับยุคสมัยเลยครับ
พ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงิน หรือว่าพ่อเลี้ยงอนันต์จันทิพย์ครับ
หัวหน้าค่ายแก้วสำริดในขณะที่ยุทธพรครับ
นี่แหละครับพรชัยทองบุราณครับ
ต้องบอกว่าอดีตฮีโร่ครับของคนไทยครับ
เหรียญทองแดงโอลิมปิกปี สองพัน ครับ
รุ่นเดียวกับที่ วิจารณ์พลฤทธิ์คว้าเหรียญทองนะครับ
แล้วปัจจุบันนั้นรับราชการทหารเรือครับ
เป็นบุคคลคุณภาพอีกคนหนึ่งของวงการมวยแล้วครับพรชัยทองบุราณ

ใครจะคว้าแชมป์ให้กับตัวเองได้ต้องลุ้นกันครับ
สรีระรูปร่างใกล้เคียงกันครับ

นครราชสีมามาสามราย

แล้วก็ที่สำคัญวันนี้จะเป็นศึกมุมแดงหรือเปล่าครับ

แม่กางเกงขาดขึ้นมาทันทีครับ

สถิติจะถูกทำลายหรือเปล่า
หรือว่าจะวันนี้เป็นศึกมุมแดงครับ
กางเกงขาดครับไม่เป็นไรครับมาแล้วครับกางเกง
เอาละครับอดใจรอนิดหนึ่งครับ
อาวุธหนักหรือเปล่าครับซัดทีเดียวกางเกงขาดเลยครับ

ลุยกันเลยครับมาด้วยแข้ง ขวาครับทางด้านยอดดอยโอ้แล้ว
กางเกงขาดที่เห็นอยู่บ่อยๆแล้วครับ
ว่ากันต่อเลยครับโอ้ยยุทธพรพยายามจะสวนด้วยศอกขวา
ยอดดอยมาแล้วครับหมัดหนึ่งสองโอ้พยายามจะสวนด้วยศอกเหมือนกัน
แม่กะเอาทีเดียวอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
นี่ครับสไตล์เดียวกันเลยครับแต่ความเก่านี่อยู่ที่ทางด้านยุทธพร
ทิ้งด้วยศอกขวา บวกด้วยเขา โอ้ย เจอหมัดขวาบวกครับ โอ้ ย
นี่แหละครับอาวุธเด็ดของยอดดอยนักชกจากอมก๋อยเชียงใหม่
เจ้าเด็กดอยดุดันครับ
โอ้ดูครับนึกไปดีๆนู่นเลยครับอนุวัฒน์แก้วสำลิด

โอ้แม้ว่าจะมาคนละพื้นที่นะครับ
อนุวัฒน์นั้นเป็นเด็กใต้นครศรีธรรมราช
แต่ยอดดอยนั้นเป็นเด็กเหนือครับเชียงใหม่อมก๋อยเชียงใหม่
แต่ลีลาเหมือนกันเลยอย่างที่คุณสุภาชินเรียนครับ
ทุบไปเรื่อยเลยครับจิ้มลำตัวสลับใบหน้า
เสียบมาครับเจอหมัดของยอดดอย
โอ้โหยุทธพรพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกัน

วางด้วยแข้งพยายามจะเจาะยางคว้างกระจกครับ

โอ้แกมาด้วยความมุ่งมั่นจริงครับยอดดอย
โอ้เล่นงานบริเวณลำตัวก่อนแล้วครับพยายามจะเล่นงานฐานล่างยุทธพรพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเอาละครับ
ทรวา ทิ้งด้วยหมัดขวา โอ้ยบวกศอกมากะเอาทีเดียวอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
เกรงจะไม่ครบยกอีกคู่แล้วครับท่านผู้ชมครับ

โอ้โหเล้าใจจริงครับคู่นี้
ว่านั่งไม่ติดเก้าอี้เลยครับผู้ชม

ทิ้งหมัดตัดลำตัวแม่ยุทธพรฮุกซ้ายไม่โดนครับ
ขวามาทุบเข้ามาเสียบมา โอ้ยเจอฮุกซ้ายเลยครับ เอาละครับยอดดอยเบียดเข้ามาทิ้งน้ำหมัดขวาบริเวณลำตัว
ขยับเข้ามาโยกสร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีครับ
ยอดดอยดูครับจังหวะต่อยหมัด

ลูกศิษย์ของพรชัยทองบูรานต้องต่อยหมัดเป็นอยู่แล้วครับ
โอ้ยแต่ตอนนี้ดูครับ
ยอดดอยยิ่งเดินยิ่งมั่นใจ
เล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้า
พยายามจะเล่นงานยอดดอยด้วยเข่า
อีกแล้วครับทุบมาขวาเอาได้ทิ้งหมัดโอ้ยหมดยกที่หนึ่งครับ โอ้เดือดจริงๆครับ The Hero Champion Challenge กลับมาที่แม็กซ์
เดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้ตอนนี้
เจ๊อ้อยครับเดินทางไปทอดผ้าป่านะครับ
ที่วัดโคกแสงปากพนังโดยมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์
นั้นเป็นประธานส่วนเจ๊อ้อยนั้นเป็นรองประธาน
ก็เลยต้องบอกว่าแม่ทั้งที่ทอดผ้าป่า
เอาทีวีมาดูในวัดเลยครับ มาเชียร์มาลุ้นครับ
ช้าโอ้โหดุดันจริงครับยอดดอยแต่นี่ครับ
ยุทธพรรุ่นพี่ครับก็พยายามจะเก็บอาการแต่นี่ครับ

ความคมเนี่ยต้องบอกว่าหนักและหนักพอกันครับ

โอ้โหดูครับแกกล้าต่อยครับ
กล้าแลกเลยครับในขณะที่ยุทธพรนั้นพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกัน
มาดูครับจังหวะสวนศอกได้เสียวตลอดแล้วครับยุทธพร
เอาละครับ ลุยกันเลยครับยกที่สอง
คู่ชิงแชมป์ว่างในรุ่นพิกัดห้าสิบเอ็ดกิโลกรัม
ไม่มีใครหนีใครครับยุทธพร
โอ้โหยอดดอยพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาตบด้วยฮุกซ้าย
มาครับเสียบด้วยซ้ายพยายามจะเน้นที่เข่ามากขึ้นครับ

ล่วงครับกรรมการนับเลยครับ

ลอยหน้าลอยตาครับเจอเลยครับ

ดูครับแต่ยังไม่ยอมครับยุทธพร

ประเภทหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับ

อือหือ

โอ้พยายามจะเบียดพยายามจะเล่นงาน
ด้วยเข่าแล้วครับยุทธพรเสียบขวาเอ้า

และต้องบอกว่าเศรษฐีแชมป์ของจริงครับ
คว้าอีกหนึ่งเส้นมาได้ครับประดับเอวครับ
ยอดดอยแก้วสำลิดครับ

แล้วครับ โอ้โห วันนี้นักชกมุมแดงครับ

แต่ที่สำคัญจริงคือยอดดอยเลยครับ
สุนทรทนายความไปได้เพียงยกที่สองเท่านั้น

ไล่บวกเลยครับแต่นี่ครับเป็นกาดตกครับ
ประมาทแล้วครับพยายามจะท้าดวนชวนแรก
เลยเข้าทางยอดดอยเลยครับ
ยอดดอยนั้นประเภทกลัวมวยฝีมือ

แต่ถ้าท้าดวนชวนแรกอย่างนี้แกชอบครับ
กะจะพุ่งเข้าใส่นี่พอได้เลยครับ

ไม่ต้องนับแล้วครับช็อตสุดท้ายนี่ต้องยุติเลยครับ
ดูจากสภาพครับตาลอยเลยครับนี่ครับล้วงลำตัวพอกาดตกครับซ้ายขวาแล้วเติมเลยครับ
แชมป์ครับ ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมยอดดอยแก้วสำริดไปลุ้นรางวัลกันบนเวทีก่อนครับ
คุณผู้ชมครับน็อกไปอีกหนึ่งคู่แล้วมวยวันนี้เดือดจ
ยอดดอยแก้วสำริด
คุณเหมือนคิดแสนสุขครับ มาพร้อมกับเข็มขัดครับ
และเราก็ได้แชมเปี้ยนคนใหม่ยอดดอยแก้วสำเร็จ

เดี๋ยวช่วงหน้าเรามีช่วงสุดท้ายของรายการ

ขนาดวันสงกรานต์ยังโดนน็อกในวันสงกรานต์เลย

เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมนะอย่าโดนน็อกในวันสงกรานต์นะ

เทศกาลสงกรานต์นี้เรียกว่าดูแลตัวเองกันดีๆด้วย

ตอนนี้เราก็ได้นะครับยอดดอยแก้วสำริด
เป็นแชมเปี้ยนพิกัดน้ำหนัก ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมไปอย่างสวยงามมาก
วันนี้มวย ห้า คู่น็อกไป สี่ คู่เดือดจริงๆ ต้อนรับวันสงกรานต์เลย
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราครับ
ปุ๋ยโฟร์แมน ปุ๋ยของคนไทยคุณภาพเต็มแม็กซ์
กู้ง่ายไว้ใจเรา หลังจากนี้เรามีไฮไลท์เด็ดๆ
วันนี้หลายคนคงดูกันไม่ทันน็อกกันไปหลายคู่เหลือเกิน
เพราะฉะนั้นสามารถไปติดตามได้ในไฮไลท์หลังรายการนะครับ

และสำหรับวันนี้ครับผมเบียร์สุวรรณิชสุขวณิช
กับห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมที่ว่างอยู่ตกเป็นของใคร

แต่วันนี้ครับความมันในช่วงสงกรานครับ
แล้วก็ไฮไลท์เด็ดที่ผ่านมานี่คือคู่
ดูครับจังหวะกระแทกหมัดยับซ้าย
ดึงออกมานิดเดียวผู้พันเสือพยายามจะต่อยขวาเตะขวาแล้วฟันด้วยศอกขวา
นี่ครับจังหวะกระโดดต่อยของคมเพชรเล็ก
ต้องบอกว่าที่สำคัญครับเกิดแผลแตกซะด้วยครับนี่ครับ
ศอกขวาของธนาคมเพชรเล็ก โอ้เล่นงานมาตลอดครับ
แลกกันอย่างสนุกโดยเฉพาะศอกครับ
วงในขวางหน้าแล้วทุบด้วยหมัดขวา เกาะไว้ครับพยายามจะ
ด้วยศอกครับ นี่ครับยัดด้วยเข่าซ้าย แล้วก็ขวางหน้าครับคมเพชรเล็กแข็งแรงจริงครับ
ในวันนี้ เสียบด้วยเข่าขวาตั้งไว้คมเพชรเล็กก็ยัดคืน นี่ครับแล้วลูกเก่งครับกระโดดต่อยครับของทางด้านคมเพชรเล็ก โอ้จับจังหวะยากครับลูกแบบนี้
ขวางและยัดไส้ของคมเพชรเล็กนี้ทำได้ดีครับ

จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยศอกขวาครับดูครับ
ปักเฉาะเดียวครับล่วงเลยครับ
ดูครับแล้วแตกซะด้วยครับทางด้านทวนเสือ

นี่ครับโดนหมัดของทางด้านผู้พันเสือครับ

เอาละครับกระโดดเข่าลอยใส่ล็อกในแล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่า

จังหวะเร่งของคมเพชรเล็กนั้นแกทำได้ดีครับ
แต่จุดสำคัญครับช็อตน็อกครับของทางด้านคมเพชรเล็กครับ
ต้องดูครับ นี่ครับมาจาก จุดเริ่มต้นนี่ครับวงในครับ
พยายามจะแลกต้องบอกว่ายุบอัดจนยุบเลยครับ
มีอาการแผ่วให้เห็นครับสำหรับผู้พันเสือ
ครับคมเพชรเล็กพยายามจะไล่ในแต่ดูครับ
ล็อกล่างตียังทำได้อยู่ครับ

คมเพชรเล็กนี่ครับจังหวะขวางและเสียบ
นี่อีกมุมหนึ่งครับจังหวะเสียบในขวางหน้า
ฟันด้วยศอกขวาและเข่าลอย
โอ้โหดูครับไล่เลยครับขวางหน้าดันแทงครับ
แล้วเด้งตีครับยัดด้วยเข่าโอ้โหพยายามจะสวนครับ
อาศัยลูกแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับ

จังหวะขวางหน้าและนี่ครับมาดูภาพช็อตเด็ดครับ

กระโดดต่อยของทางด้านคมเพชรเล็กแล้วยัดด้วยเข่าขวา
ช่วงปลายๆ นี่ครับ ช็อตเด็ดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ ย
โอ้โหกลามครับดูดีครับ

ศอกกลับแม่ฮิลันม้วนแผ่นดินสมบูรณ์แบบร้อย

แล้วก็ไปเป็นชัยชนะของทางด้านคมเพชรเล็กศิษย์กำนันประเสริฐจากบุรีรัมย์

เบียดแรกไม่ว่าจะเป็นเข่าหมัดและแข้งครับ
จังหวะนั้นอยู่ที่ยอดเด่นเลยครับทำได้ดีกว่า
โดยเฉพาะจังหวะวางแข้งซ้ายหน้าครับแต่ดีดูครับ
ไปโดนบริเวณต้องบอกว่าทัดดอกไม้เลยครับ

เปรี้ยงเข้ามานี่ครับบริเวณหลังกกหูครับ
อัดเข้ามาครับโอ้โหล่วงเลยครับ
จุดศูนย์รวมประสาทแล้วครับ
กรรมการนับได้แค่สองครับ
เห็นท่าไม่ดีก็ยุติการชกเลยครับ
แล้วก็เป็นชัยชนะของสยามเพชรนภาชัยครับ
จากจันทบุรีและนี่ครับอีกหนึ่งคู่มันๆครับ
เจริญลาภสิทธิ์นายกสมชาติครับ
นักชกจากบุรีรำเจอกับคารีลอฟทาเกอร์จากรัสเซีย

ขยับเข้ามาพยายามจะเติมด้วยหมัดหนึ่งสองครับ
แต่เจอแข้งซ้ายของเจริญลาบ
แล้วพยายามจะปักศอกสวนนี่ครับศอกขวาศอกซ้าย
คารีลอฟนั้นเป็นนักมวยรัสเซียที่ออกอาวุธได้ครบเครื่องครับ
แต่วันนี้กระดูกความเก่าประสบการณ์ของเจริญราชนั้นช่วยได้ครับ
นี่ครับช็อตที่ฟันศอกจนสุดครับ

ถึงแม้ว่าคารีลอฟนี่จะดูครับและที่สำคัญนี่
เกิดแผลแตกบริเวณกระพุงแก้มครับ

โอ้แต่แกก็ยืนหยัดสู้อย่างสนุกเลยครับ
แลกกับเจริญลาภได้อย่างสนุก

แล้วนี่ครับหมัดหนึ่งสองของคารีลอฟ

ล็อปจิ้มลำตัวขวางหน้าไว้ทันทีครับ

ขยับเข้ามาวางแข้งซ้ายแล้วก็วงใน

หมัดศอกฮิลันม้วนแผ่นดิน

แต่เจริญลาบนั้นเก๋าเหลือเกิน
โอ้โหแล้วกดมาแล้วเสียบเลยครับเจริญลาบ

พยายามจะขวางหน้าแล้วฟันครับคารีลอฟ

แต่ว่าแม่ก็พลิกสถานการณ์ลำบาก

แต่คาริลอฟนั้นฉกฉวยจังหวะไม่ได้ครับ นี่ครับ
จังหวะตัดล่างแต่เจอเกี่ยวเชือกไว้
ไม่ลงเลยครับดูครับวางซ้ายแกยัดแต่ละทีครับ
หนักหนักแรงแรงครับ
แล้วพยายามจะเล่นเกมลัดล่างแล้ว
เด้งด้วยเข่าแล้วมีแข้งขวาสลับ
วันนี้นี่ต้องยอมรับเลยครับว่ากระดูกประสบการณ์นั้นเป็นรอง
แต่ก็สู้ได้สนุกครับคาริลอฟทาเกอร์
พยายามจะขวางหน้าสู้โอ้โห
เข้าไปครับแต่เจอแข้งสวนแล้วฮิรันม้วนแผ่นดิน งัดมาทุกลูกเลยครับไม่ว่าจะเป็นศอกหน้าศอกหลังครับคาริลอฟเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดและมีศอกขวาเติม
แลกกันมันครับพยายามจะเสียบด้วยเข่า
แต่เจริญลาบนั้นจังหวะวงในนี่

เน้นลูกชัดเจนครับ

แต่ทำอะไรก็ยังไม่ได้ชัดเจนนักครับ
จังหวะขวางหน้าของเจริญลาภ

สุดท้ายก็เป็นเจริญลาภสิทธินายกสมชาตินะครับ

และคู่นี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่มันครับ

เตือนไว้อยู่แล้วครับว่าอาจจะไม่ครบยกครับ
เพราะว่าเป็นมวยหมัดทั้งคู่ครับ
คู่นี้ไม่ได้อยู่นอกเหนือจาก

เพราะทั้งคู่นั้นมีอาวุธที่หนักแรง

ของเพชรชิงชัยครับ
วางด้วยแข้งขวาครับพยายามจะเกาะในเสียบ
วางด้วยแข้งอีกทีครับสำหรับเพชรชิงชัย
ทางด้านวันสงการก็พยายามจะทุบลำตัวครับ
เกี่ยวได้จิ้มด้วยหมัดขวาเลยครับ
จังหวะเตะล่างแล้วดูครับสวนคืนด้วยแข้งขวา
เกมนั้นกำลังเดือดกำลังคุกกี้สูสีครับ
แต่มามีช็อตเด็ดครับ นี่ครับโดนหมัดซ้ายก่อนครับ
หน้าสะบัดแล้วจากนั้นมานี่เพชรชิงชัยแกลุยเลยครับ
และนี่ครับเสียบซ้ายแล้วงัดด้วยศอกซ้ายอีกที
หลับเลยครับหน้านี่ปักพื้นครับดึงไม่พ้นครับ
นี่ครับขวาขวาอีกที แล้วรัวเลยครับศอกขวา
เกาะในได้แทงซ้ายก่อนครับแล้วงัดด้วยศอกปิดฉากเลยครับ
เวลามานี่แกมาเป็นชุดครับเพชรชิงชัย
เล่นงานวันสงกรานนี่โอ้โหต้องบอกว่าพอมึนแล้ว
ออกอาวุธไม่ถนัดเลยครับ
นี่ครับดึงไม่พ้นครับฮุกซ้ายแล้วมาเลยครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวา ฟันด้วยศอกอีกทีนี่ครับ

งามจริงครับสำหรับทางด้านเพชรชิงชัย

ก็เป็นการชิงแชมป์ที่ว่างในพิกัด ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
ยอดดอยแก้วสำริดกับยุทธพรสุทนทนายความครับ
เชียงใหม่กับอำนาจเจริญครับ
โอ้ต้องบอกว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่สไตล์ละไม้คล้ายกันครับ

วางแข้งขวาเน้นของหนักของแรงเลยครับยอดดอย
ยอดดอยนั้นพยายามจะลุยในขณะที่ยุทธพรก็ไม่เกรงกลัวครับ
พยายามจะสวนด้วยศอกขวาแล้วเสียบด้วยเข่า
เจอหมัดล่วงแต่รีบลุกขึ้นมาแล้วเดินหน้าใส่กันตลอดเลยครับ
นี่ครับพยายามจะบวกครับหมัดหนึ่งสองง้างไม่ออกครับ
ทิ้งมายอดดอยแกเลือกครับล่างบ้างบนบ้างครับ
ลำตัวสลับใบหน้าแล้วเสียบสู้เลยครับทางด้านยุทธพร
ยุทธพรพยายามจะสวนด้วยศอกขวาแต่ยอดดอยนั้นแม่พยักหน้าสู้เลยครับ
แล้วเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าหมัดขวาบริเวณลำตัวครับ
แล้วซ้ายนั้นฮุกซ้ายบริเวณใบหน้า
ยุทธพรพยายามจะสวนด้วยศอกขวาแต่ยังไม่โดนครับ
ไล่ต้อนเข้ามาเรื่อยเลยครับยอดดอย
ทิ้งด้วยหมัดขวายุทธพรแล้วเสียบนี่ครับเจอผลักครับ
แล้วพยายามแล้วพยายามจะเสยอัปเปอร์คัต

ยุทธพรเข้าทางของยอดดอยเลยครับ
และสุดท้ายก็ต้องบอกว่า ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมตกไปไปอยู่ที่เชียงใหม่ครับ

วันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ